เดือนเต็มแล้วในการตามล่าตัวเสียแป้งนาโนต
หลังจากที่หนีออกจากโรงพยาบาล
เพราะว่าเป็นนักโทษที่มีคดีอุกชะกันมากมาย
แล้วก็สิบห้าวันแล้วนะฮะสำหรับการที่เสียแป้งเนี่ย

ยังอยู่หรือไม่อยู่แล้ว

เพราะหลังจากเมื่อวานมีข่าวออกมานะครับว่า
มีการติดต่อพบตรว่าจะมีการนำตัวมามอบตัว
แต่ไม่รู้ว่าการมอบตัวครั้งนี้จะเป็นเสียแป้ง
ถูกมามอบตัวหรือผู้ร่วมขบวนการคนอื่น
ทีนี้เราก็ติดต่อไปยังญาติของเสียแป้งฮะ
เพื่อสอบถามกรณีนี้แหละครับ
ว่าจะมีการมอบตัวจริงหรือไม่
ติของเสียแป้งส่วนใหญ่ไม่ขอพูดในประเด็นนี้นะ ส่วนเมื่อวานเนี่ยที่พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์นะฮะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะหัวหน้าชุดไล่ล่า
บอกว่ามีชายปริศนาติดต่อไปยัง
พบตรว่าเสียแป้งจะขอมอบตัว
ซึ่งก็กำลังตรวจสอบความชัดเจนอยู่

เพราะเกรงจะถูกตำรวจมองว่าจะไปช่วยเหลือเสียแป้งหรือเปล่า
นะครับคุณผู้ชมฮะขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตะบนควน

ผู้ใหญ่สมชายสิงหวงหรือว่าผู้ใหญ่ปู
บอกว่าจริงผมกับเสียแป้งนับถือเป็นพี่น้องมาเกือบยี่สิบปีนะ

จนกระทั่งเสียแป้งถูกจับเข้าไปอยู่ในเรือนจำนครศรี

และเสียแป้งแอบหนีออกมาจากโรงพยาบาล

ประกอบกับเสียแป้งเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านในทางกลับกัน

คิดดูว่าชาวบ้านบางคนบอกจะช่วยเสียแป้ง

จะติดต่อขอมอบตัวกับพบตรนั้น
ผมบอกเลยบอกเลยว่าไม่เป็นความจริงหรอก
เพราะเสียแป้งเป็นคนถ้าเดินหน้าทำอะไร

สามสิบเอ็ดวันนะ
ถ้าไม่ไม่จริงใจจริงเขาไม่ไกล
เราตีปลาปลานี่ไม่เปลี่ยน

ของเขาเขาไปนะแล้วก็ไม่ต้อยรัง
ว่าไม่แน่ใจกันพวกมัน แต่คนรักก็ต้องบอกให้ ที่ลบได้ตัวเนี้ยจะมี
ชาวบ้านกันที่คอยดูแล อันก็ไม่แน่
ต้องรู้เลยถ้าผมรู้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่
ทีนี้คุณผู้ชมคะคนสนิทของเสียแป้งมีเป็นพรานป่าด้วย
ต้องไปบุกหน่อยค่ะไปดูซิว่าขนำของเขาเนี่ยมันมีหลักฐานอะไร
มันมีร่องรอยอะไรที่จะเชื่อมโยงไปถึงเสียแป้งบ้าง

ก็เนี่ยคนเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้เพราะอะไรรู้ไหม
คนสนิทของเสียแป้งคือตอนนี้ไม่เห็นหน้ามาจะสองเดือนแล้วอะ
เขาหายไปพร้อมกับเสียแป้งหรือว่ากำลังพาเสียแป้งหลบหนีอยู่หรือเปล่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็ยังคงปฏิบัติการตามหาตัวเสียแป้ง
คือจากวันปะทะเนี่ยวันที่แปดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้สิบห้าวันแล้ว
ทีมข่าวก็ได้ข้อมูลมานะคะบอกว่าคนสนิทอย่างในพริกกับในนก
นกเนี่ยนะบางคนก็เรียกพรานนกเพราะว่าเขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญชำนาญเส้นทางมาก
รู้ทุกซอกทุกมุมของเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
พรานนกหรือว่านายนกเนี่ยนะเขาเป็นคนพัทธลุง
พ่อแม่เนี่ยเป็นคนมีตังค์แหละก่อนจะมาอยู่สวนยางที่สายทุ่งเคียนซาบที่ปะเหลียนจังหวัดตรังเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่า เนื้อที่คือด้วยความที่เป็นคนมีตังค์นะแล้วมีสวนยางเนื้อที่ประมาณสิบไร่
มีขนำที่กำลังก่อสร้างอยู่หลังนึงด้วยแล้วพอไปสำรวจขนำดูขนำหลังนั้นน่ะสร้างยังไม่เสร็จนะ
แต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสภาพขนำที่ยังสร้างไม่เสร็จเอ๊ะทำไมเหมือนกับมีร่องรอยการมาพักอาศัยแล้วอะ
เจอทั้งเสือคลุมเจอทั้งกางเกงเจอทั้งหมอนเสืออุปกรณ์ทำสวนยางอุปกรณ์ในการประกอบอาหารในแขวนอยู่ตามผนังอยู่อะค่ะ
เครื่องครัวเนี่ยก็มีเสื้อผ้าเห็นไหมรองเท้าหมอนหนังสติ๊กมีดพระเนี่ยเหรอเป็นขนำที่ยังไม่เสร็จ
มีรายงานด้วยนะคะว่า ในพริกกับในนกเนี่ยยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ยังไม่ได้หนีออกจากบริเวณใกล้กันกับจุดที่มีการยิงปะทะแต่อย่างใด เหรอฮะ
แล้วไม่ได้หนีลงมาแต่เจ้าหน้าที่ไม่พบ มันยังไงฮะ ใช่
ก็เขาบอกว่าอยู่ในถ้ำไงคุณบุ๊คอยู่ในถ้ำบนเทือกเขานั้น
แล้วชาวบ้านเขาก็บอกเล่าเขาพูดตรงกันเลยโอ้ยพรานนกก็เหรอโอ้ยอยู่บนเทือกเขาบรรทัดได้เป็นเดือนๆน่ะ
ดำรงชีพใช้ชีวิตอยู่บนนั้นได้แบบสะดวกสบายเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้พรานกเคยหายไปบนเทือกเขาบรรทัศน์เกือบสองเดือนมาแล้ว
เพราะฉะนั้นพอรอบนี้อีกไง และพรานนกมีของดีอะไรไหม
คือเขามีของดีเขาเคยเดินป่าขึ้นที่สระมรณะหรือว่าสระนิลกาอยู่กลางเทือกเขาบรรทัดเลยนะ
แล้วปรากฏว่าสระตรงนั้นมันเป็นสระน้ำสีดำน่ากลัวมากเลย
แล้วปรากฏว่าพรานนกเนี่ยเขาเคยไปเจองูเป็นงูเหลือมยักษ์นะอยู่ตรงสระนั้น
แต่ว่าด้วยความที่พรานนกน่ะเขาพกของดีของเขาคือว่านนาคราช ครับ
เชื่อว่าสามารถป้องกันพวกงูป่าได้ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่านี่ไงนี่ไงของดีที่พรานนกติดตัวเอาไว้อะ
ไม่ว่าจะเจอสัตว์ดุร้ายอ้าวก็มีว่านนาคาราชอยู่ป้องกันงูได้
ชาวบ้านเขาล่ำลือนะเกี่ยวกับเรื่องของงูยักษ์นะ
จำได้ไหมที่ผมเคยเล่าไปนะว่ามีผู้หญิงตายเพราะว่าถูกงูยักษ์รัด
เขาบอกเป็นพญางูเลยนะแล้วก็พญางูเนี่ยก็ยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ไม่รู้กี่ตัว
แต่เขาบอกไม่มีใครเคยเห็นนะแต่เป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมา
ใช่ ทีนี้เราก็ได้ไปคุยกับหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบ
ทำไมถึงได้รับผลกระทบล่ะก็โอ้ทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบยากลำบากเหลือเกิน
ตำรวจเพ่งเล็งตำรวจสะกดรอยตามทุกวันเอ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
แปลว่าเขาต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางเสียแป้งหรือยังไง
เรื่องนี้คนนี้เลยค่ะในโหลนในวันลบยศสิริ
อยู่อายุสามสิบหกปีนะคะเขาเป็นเพื่อนบ้านของพรานนกเขาบอกจำได้เลยนะ
วันที่ตำรวจสามสิบกว่านายบุกเอาปืนมาจอดแล้วก็มาล็อกตัว
เค้นสอบว่าผมรู้จักพรานนกไหมผมเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเฉย
ผมไม่ใช่คนส่งเสบียนให้กับแก๊งเสียแป้งผมไม่ใช่เด็กของใครด้วย

ว่าผมไม่ได้ต้องเสบียงให้เคย อย่างเราไม่ได้เป็นลูกเด็กของเคยด้วยที่ก็ว่าเสียเพลงอะไร ผมก็ไม่กลิ้นก็เลยครับตรงนี้ไม่ก้าว
ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งเสบียงนะฮะ เนี่ยก็
ก็นี่แหละคือสิ่งที่เขาตอบมาแล้วตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบด้วยนะ

มีจุดที่ต้องสงสัยนะบอกว่าตำรวจชุดฉลามทอง
ที่จังหวัดปัตตานีเขาบอกว่าไอ้จุดที่จะไปซ่อนตัวได้อะ

ประมาณสักสามกิโลมันจะมีประมาณถ้ำหนึ่ง
บริเวณเขาบรรทัศน์และเหนือขึ้นไปจากน้ำตกท่าช้าง
ถ้ำลาเนี่ยเป็นสถานที่ที่อาจจะเป็นเสียแป้งเข้าไปซ่อนตัวหรือเจอเบาะแสได้
ตำรวจทั้งหมดเจ็ดนายก็เลยลองเดินขึ้นไปสำรวจค่ะ
แล้วใช้เวลาเนี่ยโหนานกว่าสองชั่วโมงครึ่งเลย

อันนี้กราฟิกหน้าจอที่เราขึ้นให้เนี่ยนะคะ
ตอนที่เขาเดินสำรวจเจออะไรบ้าง

เขาบอกว่าท้ายที่สุดมันเป็นของชาวบ้าน

แล้วพอเดินทางไปถึงถ้ำลานะ

อะไรพวกอาหารกระป๋องที่แกะแล้ว
เจอแก้วเจอกางเกงเก่า

คุณผู้ชมร่องรอยขวาสุด
เหมือนกับมีคราบเขม่าวดำนั่นมันมีการติดไฟนี่
ก่อไฟอะไรหรือเปล่าเสียแป้งใช้พื้นที่ตรงนี้ในการอะไรนะ
ใช้ ชีวิตอยู่หรือเปล่าอืม หุงหาอาหารอะไรแบบนี้มีอุปกรณ์สารด้วยไม้ไผ่ เอาไว้ใส่ของป่า ครับ
แล้วเขาก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยถ้ำตรงนี้อยู่ได้แบบห้าถึงหกคนสบายเลยอะค่ะ
สอดคล้องกับลุงนันลุงนันน่ะเป็นนายพรานเขาก็ยืนยันว่าของในถ้ำเนี่ยนะ
ลุงนันบอกว่าของตรงนั้นน่ะไม่ใช่ของเสียแป้งของผมเอง
แล้วส่วนตัวเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเสียแป้งเนี่ยเขารู้หลักการเอาชีวิตรอดรู้จักป่าเนี่ยจ
จริงเขาไปหลบตามซอกหินตามถ้ำต่างก็หลบเจ้าหน้าที่ได้
แต่ผมก็ไม่ยืนยันเหมือนกันว่าเสียแป้งจะยังอยู่บนเทือกเขานี้ไหม
ส่วนปฏิบัติการวันนี้นะฮะเจ้าหน้าที่มีการสับเปลี่ยนกำลัง
แล้วก็จัดส่งเสบียงโดยตำรวจชุดปฏิบัติการเจ็ดชุดเกือบหนึ่งร้อยนายนะครับ
ตึงกำลังปิดเส้นทางและตรวจสอบเส้นทาง
เน้นการตรวจสอบตามถ้ำต่างที่มีอยู่
หลายถ้ำบนเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
ด้านของเจ้าหน้าที่หน่วยฉลามทองปัตตานีชุดสยบศึก
เปิดเผยบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่นิ่งนะ

แต่คิดว่ามันอาจจะยืดเยื้อแน่นอนในการตามตัวเสียแป้ง
แล้วก็ส่วนตอนนี้ต้องรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา
ว่าจะดำเนินการหรือเดินหน้าต่ออย่างไร
แต่ส่วนตัวของหน่วยฉลามทองปัตตานี
เชื่อว่าจะต้องอยู่จับให้ได้
ถ้าตายต้องเจอศพครับ
ณตอนนี้มันยืดเยื้อแล้ว อ่าเนี่ยก็
อุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างที่เตรียมมา
มันก็เริ่มจะไม่ค่อยพอแล้ว
ก็ภารกิจยังเสร็จเมื่อไหร่ก็ยังตอบไม่ได้
มันต้องรอคำสั่งของภูมิคับบัญชาอีกครั้งหนึ่ง
ว่าภารกิจตรงนี้มันจะแล้วเสร็จตอนไหน

เจ้าหน้าที่ก็ตั้งด่านตรวจความมั่นคง
แล้วก็มีการแจกใบปลิวใบหน้าของเสียแป้ง
เพื่อให้ประชาชนได้ช่วยแจ้งเบาะแส

ตอนนี้คือเจ้าหน้าที่มาวางกำลังตรงเชิงเขานี่เยอะนะฮะ
ตำรวจสพมนังพร้อมอาวุธครบมือก็ยังลาดตระเวน
เนื่องจากเป็นจุดล่อแหลมที่คาดว่าเสียแป้ง
จะใช้เป็นเส้นทางในการลงมาตรงนี้

หลังจากที่เจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการติดตามไล่เสียแป้งไล่ล่าเสียแป้ง

ตอนนี้นะผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตะมนตะโหมดเนี่ย
บอกว่าชาวบ้านกำลังเดือดร้อนหนัก

สองไปจับสัตว์น้ำที่อ่างเก็บน้ำไม่ได้แล้วนะฮะ
ก็เลยจะยื่นหนังสือต่อรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
เพื่อขอให้ชาวบ้านสามารถเข้าไปกรีดยาง
และจับสัตว์น้ำได้ทั้งกลางวันและกลางคืน

เชื่อว่าเสียแป้งคงไม่หลบหนีมาแล้วมั้ง

ขอเถอะพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน
ขอให้เจ้าหน้าที่เปิดทางให้หน่อยนะครับ

ก็จริงมีเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติการอยู่ตรงนี้เยอะนะ

ดังนั้นขอให้ชาวบ้านไปหาปลาจุดนี้ได้ไหมนะครับ

ปฏิบัติการในการไล่ล่าเสียแป้ง

และสิบห้าวันที่หนีเข้าเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ

โดยเฉพาะพื้นที่คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้

แล้วก็ปิดเกมนี้ได้สักทีนะคะ ใช่ฮะ